ครับแล้วก็ต้องสู่ฮกหัวใจของอินทราชัยนะครับเดินสู้จนหยดสุดท้าย
ส่วนก้องศักดิ์เอาไปเลย สามพัน บาทครับจาก
แล้วก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ
เอาละครับที่อยู่ในมือผมนี่คือเข็มขัดของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
คู่นี้เป็นการชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับ
คุณว่าจะเป็นของใครนะครับ

ขณะที่มุมน้ำเงินนะครับหนักแรงเหมือนกันนะครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อม

มีหมัดครับทีเด็ดคือหมัดครับอ่า
พี่ถามจริงครบห้ายกไหม

อาจจะไม่ครบห้ายกแค่ฟังก็เสียวไส้แล้วนะครับ

ฝ่ายแดง เสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์
ถิติการชก เก้าสิบห้า ครั้ง

พุ่งศอกกลับ ปักฉีกแผล

กับฝ่ายน้ำเงินวิทยาเล็ก

สถิติการชก เก้าสิบ ครั้ง
ชนะ หกสิบห้า ครั้ง แพ้ ยี่สิบห้า ครั้ง

แชมป์จะเป็นของใคร

ฝ่ายแดงเสือใหญ่ชห้าพยักษ์
ชื่อภูวดลคองกำเกียง
อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา

เด็ดขาดปพงสว่างยกที่ห้า
ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ชื่อทิวากรชอบทำกิจ

เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช

ชนะ หกสิบห้า แพ้ ยี่สิบห้า ครั้ง

ธนงต่อศิลาชัยที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

รูปร่างช่วงชกนี่โอ้โหฝ่ายแดงนี่สูงแค่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
ที่ฝ่ายน้ำเงินนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ

ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ

ที่เวทีราชดำเนิน พลิกมาแล้ว

เหลือเวลาไม่ถึงยี่สิบวิครับ

ปฏิหารเกิดครับ หนักแรงนะครับหนักแรงทั้งคู่
มองว่าคู่นี้น่าจะชวนทะเลาะตั้งแต่ต้นวันตั้งแต่หัววันเลยนะ
ครับ อ่าน้ำเงินเองก็ไม่ธรรมดานะครับ
แต่ดูรูปร่างซะก่อนครับมะขามข้อเดียวประเภทครับ
เตะขาเจาะยางกว้างกระจกครับ อ่าส่วน วิทยา ครับเจ็ด ไฟติด เลยนะครับ
วิทยาเล็กนี่ก็เป็นมวยจังหวะครับเตะต่อยรุนแรงเหมือนกันนะครับ ครับ
วิทยาเล็กเองก็หมัดศอกอันตรายนะครับ ล่าสุดได้คว้าแชมป์โลกมาใช่ไหมครับ
ที่สวีเดน อ่า มวยไทยสมัครเล่น ชิงแชมป์โลกครับ แชมป์มวยไทยสมัครเล่นโลกครับ
อันนี้เป็นสถิตินะครับ น้ำหนักหนึ่งร้อยแปดแล้วครับ
ชนะมาหกสิบห้าครั้งครับแพ้ยี่สิบห้านะครับสำหรับวิทยาเล็ก
ผมเองมีโอกาสไปดูการฟิตซ้อมถึงค่ายด้วยนะครับทั้งคู่บอกว่ามีหมัดมีศอกมาแลกกันแน่นอนนะครับ
แต่ต้องดูครับว่าจะเริ่มโมโหตอนไหน แล้วใครจะคนคนชวนทะเลาะ ใช่
อาวุธหนักแรงครับ เอาเรื่องทั้งคู่เลยครับว่าอย่างนั้นนะครับ
มุมแดงมีทนายพงศ์นะครับหรือว่าพี่เอียดพัทลุงของน้องๆนะครับ
หนึ่งในทีมงานชห้าพยัคฆ์ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเสือใหญ่ครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่ลูกชายของพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นนะ
โปรโมเตอร์ป้ายโปรโมเตอร์ไม่ได้ป้ายแดงครับโปรโมเตอร์น้องใหม่ของเวทีราชดำเนินครับ
อันนี้เป็นลูกชายนะครับส่งขึ้นมาบริกรรมคาถาครับ
เดี๋ยวดูว่าจะเหนียวเหมือนคุณพ่อหรือเปล่านะครับ
ที่ผ่านมานี่คุณพ่อเห็นบอกว่าจัดแล้วเข้าที่สองหมดเลยในมวยเขาอะ
ใช่แล้วก็เลือดจับเสร็จก็เลือดซิบฮะ มีแผ ลเลยฮะ
เอาเดี๋ยวดู ส่งลูกชาย มาแทนจะเป็นอย่างไรนะครับบาดเจ็บนิดหน่อยครับ
โอ้โหนี่ใส่เสื้อผ้ายันมาเลยนะครับเสือใหญ่

ตามต่อกับพี่ปะและพี่บุ๋มครับ
คู่นี้นับน็อกเลือดนี่โอกาสเป็นไปได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะครับ

แต่หนักอะดิแดงนี่เหลี่ยมรอบตัวเลยนะ

แต่มันน็อกมวยของผมไอ้เจ้าเด็ดขาด
จำแม่นเลยอะ เออ ร้อยละบาทอะ

คือมวยตัวนี้จริงแล้วจะเป็นรองใครมากมายเท่าไหร่นี่

มัดมันสามารถนับน็อกได้ทุกวินาที
ย่นเวลาได้ตลอด น่ากลัวอ่าก็ ต้องดูว่าวันนี้ป้องกันได้หรือเปล่านะครับ
วิทยาเล็กสิทธิ์ของวิทยาเพชรสี่หมื่น

มาดิจากนครศรีธรรมราชไง
แดงกับนครนครราชศรีมาไง

มันมวยสองนคราไงสองนครไงคุณ
ใช่ใช่ใช่นครไหนจะแน่กว่ากัน นั่นแหละให้
เป็นสักขีพยานสองท่านนะครับกิติพัฒน์
ตรีอ้าว หล่นเลยอะ พี่ปาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหทีเดียวเลย

ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูภาพช้านะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยังไม่ทันได้มองเลยนะ

ช้าชัดไทยรัฐทีวีดู

ไปเลยครับ อีกมุมหนึ่ง
ถีบซ้ายมาฮุกซ้าย

โอ้โหโอ้โหสุดยอด
เนี่ยถ้ามวยไทยรัฐเนี่ยเฮียนเลย

เสือใหญ่ชห้าพยักษ์
เตี้ยตันหนักจริงเลยนะครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับ
เอาละครับโอ้โหซ้ายป๊อกเดียวนะครับ

นาทียี่สิบวินาทีของยกที่
หนึ่งเอาชนะน็อกไปได้นะครับ

เป็นของเสือใหญ่ลูกเมืองเพชรครับ
โอ้โหยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ

คุณณัฐนนท์ดนัยพิริยะนะครับ

ก็คือเสือใหญ่ลูกเมืองเพชรนะครับ

คุณทรงชัยรัตนสุบันแล้วก็น้าโด่งนะครับ
รวมไปถึงอดีตนักมวยชื่อดังเลยครับ
วังจันน้อยสอพลังชัยนะครับ
โอ้โหบรรยากาศต้องบอกว่าวันนี้คึกคักมากๆนะครับ

แชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐ

วันนี้บรรยากาศหนาแน่นมากเลยนะครับ

มาดูผลงานของนักมวยที่ว่ากันว่า